เหมือนกับที่นี่เลยเขาก็สืบสารกันเอาไว้เหมือนกัน

ฟ้อนเล็บเจ้า
ช้าเนิบแบบนี้สวยงามแบบนี้
ตอนย้อน ตอนตอนย้อนตอน ต้องขึ้นเหนือแน่
ถ้าจะร้องให้จบเพลงทั้งรายการเวลาเราก็ไม่พอครับ

ไม่พอใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพาไปดูน้องที่โรงเรียนนี้ในจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ
เขามีการฟ้อนเล็บสืบทอดกันมาหนึ่งร้อยสิบสามปีแล้ว
นี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือคณะนักเรียนที่ฟ้อนเล็บกันอย่างสวยงามนะคะ
นักเรียนโรงเรียนวัฒโนไทยพายับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ครับ

กำลังฟ้อนเล็บกันเพื่อถวายและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระพันวศาอายิกาเจ้า
ในโอกาสครบ เก้าสิบเอ็ด ปีของโรงเรียนนามพระราชทาน
และการฟ้อนเล็บของที่นี่นะคะ
ต้องบอกว่าสืบทอดความงดงามอ่อนช้อยกันมากว่าหนึ่งร้อยสิบสามปี
ตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนเลยโดยครั้งแรกนะคะพระพระราชชายาเจ้าดารารัศมีในรัชกาลที่ห้า
ทรงโปรดรับโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพไว้ในอุปถัมภ์ค่ะแล้วก็ประธานครูหลงครูสอนฟ้อนในวังพระราชชายาที่เก่งที่สุดเลยนะ
ประธานลงมามาสอนนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ให้ฟ้อนเล็บหรือว่าที่เรียกกันว่าฟ้อนเมียงเจ้า ฟ้อน เมียงฟ้อนเมียงเจ้า นะจ๊ะอ๋อ ในสมัย นั้นนะนะ ครับ
ก็จะมีการสืบสารการฟ่อนเล็บตามแบบฉบับของพระราชวังนะเจ้าซึ่งก็มีการสืบท่อจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ
มีช่างฟ้อนเล็บที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนด้วยแล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับมากเลยสำหรับโรงเรียนนี้
เรื่องฟ้อนเล็บนี่เขาสวยมากที่หนึ่งเลยค่ะวันนี้นะคะที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปมี
ช่างฟ้อนเนี่ยนางรำเนี่ยนะจำนวนหนึ่งร้อยสิบสี่คนเท่ากับวันก่อตั้งโรงเรียนก็คือ วันแรกเนี่ยยี่สิบห้ามีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า อ๋อ ครับค่ะ
ถือว่าเป็นพิธีการรำลึกที่มีความสวยงามอ่อนช้อยส่งต่อศิลปะวัฒนธรรมไทยที่สวยงามจากรุ่นสู่รุ่นได้เป็นอย่างดีกับเจ้า
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อน คุณทำอะไร

ให้คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นความสวยงามความอ่อนช้อยแล้วก็เป็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมทางพื้นเมืองของทางเหนือเอาไว้
เพราะว่าการฟ้อนเล็บเนี่ยนะมันมีมาตั้งแต่ในสมัยโบร่ำโบราณแล้วแล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์ของทางเหนือเลย
นี่คุณไม่ใช่ง่ายนะคุณเห็นการฟ้อนเล็บแบบนี้ต่อนยอนช้าแบบนี้ไม่ง่ายนะที่จะลำให้อ่อนช้อยสวยงามแล้วก็อ่อนหวาน
ซึ่งโรงเรียนนี้เขาขึ้นชื่อมาเพราะว่าได้ครูพระราชทานมาจากในวังหลวงเลย
การแต่งกายอะไรก็เต็มยดแล้วก็เป็นการแต่งกายแบบพื้นเมืองภาคเหนือด้วยนะคะ
แล้วก็ใครที่มีโอกาสได้รำแบบนี้ดิฉันเชื่อว่าน้องๆต้องภูมิใจมากๆ แน่ๆ เลยนะ อืม ภูมิใจ มาก